สำหรับใครป่วยเรื่องใบลาสำคัญนะ
คือไม่รู้ว่าคนนี้เขาเหนื่อยมาก
ไม่อยากทำงานนานหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ไปหาหมอแล้วก็ไปปลอมใบรับรองแพทย์
เพิ่มวันหยุดเข้าไปเองนึกออกไหม

เขาก็จะเขียนมาว่าให้ลาหยุดเป็นเวลาสามวัน
เอาไปยื่นกับบริษัทได้แต่คนนี้ค่ะ
เขียนเวลาเกินไปจนสุดท้ายเนี่ยถูกจับได้

คุณจะได้หยุดยาวแน่นอนค่ะลักษณะจะตกงาน
และเผลอจะได้ย้ายที่อยู่ด้วยค่ะ
ลักษณะจะติดคุกนะคะ

ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของแพทย์หญิงรัชนีพร

เผินก็ดูปกติดีอยู่หรอก
แต่ปรากฏว่ามันมีสิ่งผิดปกติอยู่นี่ไง
บอกว่าสิบเก้ากรกฎาคมคือวันที่รักษา
อาการคือมีไข้เจ็บคอปวดตามตัว
วินิจฉัยโรคเป็นไข้หวัดสายพันธุ์บี
ส่วนความคิดเห็นพอมาตรวจจริง
หยุดงานวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม
ลงชื่อแพทย์ผู้ตรวจและรักษา

ตรงไหนที่มันผิดไปคุณหมอบอกว่า
ไอ้ตรงสายพันธุ์บีเนี่ยค่ะ
คุณหมอเขียนแค่คำว่าไข้หวัด

ไปเติมคำว่าสายพันธุบีให้มันดูหนักขึ้นไง
อีกจุดหนึ่งก็คือความคิดเห็นที่เขียนว่ามาตรวจจริง
หมอเขียนว่ามาตรวจจริง
แต่มีการไปเติมข้างหลังคือ
ให้หยุดงาน สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม
จุดนี้แหละที่มันไม่ถูกต้อง

แล้วลายมือมันหวัดไงคุณนึกออกไหม
ใกล้เคียงอะเรื่องแบบนี้หมอบอกไม่อยากทำเลย

เพราะมันถือเป็นความผิดคดีอาญานะคะ

อย่าทำนะคะใครที่เห็นแบบนี้

โทษค่ะรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้ตั้งใจไม่สบายจริง

และสองคุณอาจจะต้องติดคุกค่ะ

เพื่อความปลอดภัยเวลาเขียนใบรับรองแพทย์อะ

ให้มันเริ่มที่ตรงนี้ให้มันจบที่ตรงนี้

ย้ำอีกครั้งสำหรับโทษข้อหาปลอมแปลง

ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการ
ระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี
ปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือคุณอาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับ

เพราะใบนี้ให้กับผู้ป่วย

แล้วคุณหมอเอาใบนี้กลับมาดูได้ยังไงเหมือนกันเนาะ

คุณหมอดูอยู่ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันเนอะนะฮะ